กลับมาแล้วนะคะในช่วงเจ็ดสถานการณ์สมมุติคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้คุณเปเปอร์เนี่ยเราถามไวตอบไว

ท่านดรคะคำถามแรกนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นางงามค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถาม นั่นไม่ใช่นางงามค่ะ
สาวที่คุณกำลังตามจีบเนี่ยนะคะบังเอิญว่าคุณเพิ่งสืบรู้มาว่า
เธอเป็นสาวประเภทสอง คุณจะทำอย่างไรคะคุณด็อกเตอร์ คุณพระ
เอ่อ ห้าวันแล้วใช่ไหมครับ ก็จีบต่อเลยครับไม่เป็นไรฮะ จีบอยู่ห้าวันละ

ชอบคำตอบนี้อึ้งเลยสิเก๊

แต่ว่าอยากรู้ว่าอย่างนี้แสดงว่ามุมมองหรือทัศนคติ
ในการมองคนที่เราจะเดินหน้าเข้าไปจีบ

มันใช่มันก็คือใช่ ครับ ใช่ปะ ใช่นะ ใจว่าเออ อุ้ยแต่อึ้งอึ้งอะดีดีชอบชอบ อึ้งคำตอบเนี้ย จีบต่อเออ ชอบอะ สมมุตินะคะ หากสาวที่เข้ามาจีบคุณ ค่ะ

นั่นตรงสเปคคุณสุด

จีบมาก่อนแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนเคยจีบมาก่อนเฉย
ถ้าเคยจีบมาก่อนจะไปเคลียร์กับเพื่อนก่อนถ้าเพื่อนโอเคผมก็จีบ
ต่อ นี่ ไม่มีปัญหา

แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนจีบเคยเป็นแฟนเพื่อนอย่างนี้ไม่ฮะหยุดเลยครับ
เป็นแฟนไม่เอา แต่ถ้าเคยจีบแล้วไม่ติดก็ ถึงตาของเราเว้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่เป็นไร

หากแฟนคุณชวนไปสักรอยสักตามตัวนะคะ
และรอยสักนี้ขอให้เป็นชื่อแฟนคุณด้วย
สักไว้กลางหลังดร
คุณเปเปอร์คุณจะทำยังไง?

ก็จะบอกว่าเปลี่ยนเป็นเพลงแล้วกัน

เดี๋ยวก่อน รอก่อน จริง

รอแก่ๆก่อน
แล้ว แล้วไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะก็เป็นตามวัย

คือถึงแม้ว่าจะไม่เป็นชื่อแฟนมี

อ๋อแต่เราไม่ชอบเฉย

ต่อไปหากท่านดรนะคะ
แฟนคุณเนี่ยนะคะบอกว่าจะขอไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ
เป็นเวลาสามปีคุณไม่อยากให้เธอไปน่ะคุณจะทำอย่างไร

ชอบที่แฟนมีความรู้หรือว่า
จะได้ไปเที่ยวไงผมชอบไปต่างประเทศชอบไปต่างประเทศ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ไปใช่ไหม
ก็หนึ่งเลยจะไปหาหลักสูตรในประเทศไทยให้ก่อน
ก็คือไปหามาแล้วติดต่อให้แล้วต้องการอะไร

ชอบเลยฮะไปไปเที่ยวด้วย ไปเที่ยว ได้ไปหาไปเยี่ยมไปอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ได้อาศัยไปเที่ยวเนาะ ต่อไปค่ะ สมมตินะคะ ถ้าแฟนของคุณเป็นคนขี้โมโห เมื่อไหร่
ที่ทะเลาะกันก็จะพันคุณเรื่องเก่าๆมาทะเลาะทุกที่ แล้วคุณก็ ตลอดเลย
ชอบเลยคุณจะทำอย่างไร จำ ได้ โอ้โ ห
ไหมครั้งนั้นอะ ก็ใช่สิเรามันไม่นั่นนี่เนี่ย

แกล้งจำไม่ได้ครับก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วอะไรนะ
แล้วเราเคยเจอแบบนี้ไหม สตันไปสามวิ

คือต้องทำมองเข้าใจนะคะดรมันเป็นนิสัยของผู้หญิงค่ะ
บางทีเราก็พยายามควบคุมตัวเองแล้วแต่มันก็
ไม่ไหวอะไปกับเขาอีกทำไมอะ

คือถ้าคิดจะคบกันจะรักกันเนี่ย

ขอเป็นคนควบคุมค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมด

น้องเปปเปอร์จะทำอย่างไร

เพราะว่าคือผมไม่ชอบคิดเรื่องเงินไม่ชอบถือเงิน
ก็จัดการให้ไปเลยเราก็ดูแลให้

ก็ทำเหมือนกันอย่างนี้แหละ แล้วทำไม

ฮะไหนต้องมาจ่ายค่าบัตรเครดิตค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตมันวุ่นวายครับ
จัดการให้เราดีกว่า ผู้หญิงมีรายละเอียดนะเนาะ

ต่อไปนะคะหากคุณกำลังพาสาวไปออกเด็ดครั้งแรก

อยู่ผู้หญิงของคุณก็เอาแต่ก้มเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ

คือบางทีมันเลื่อนไม่ได้มันงานเข้ามา

ถ้าเป็นผมถ้าเจอแบบนั้นใช่ไหม
เอาจริงนะผมก็เอาโทรศัพท์มาเล่นต่อเลย

ตรงนี้มันจะกร่อนนะตรงนี้

โอ้เหรอ Pepper steak pepper steak
แม่ก็คิดไปได้อะ
เนาะผ่านกันไปแล้วนะคะสำหรับเจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะ
ทำให้เรารู้จักผู้ชายในฝันคนนี้ของเรามากขึ้น
เจอเขาในอีกมุมอื่นที่เราไม่เคยเห็น
นะคะ มุมไหนคะแม่มุมหลัง เอาอย่างงี้ แม่ทำไมต้องดูหลังอะ
ตอนนี้นะคะให้ผู้ชายในฝันของเราเนี่ยพักสักครู่

โอเคป่ะจ๊ะ มีอะไรปรึกษาสเต็กได้นะ ครับ